คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้

เตรียมกรี๊ดหน้าจอแม่พี่ป้าจ๋า
เพราะว่าอะไรบันเทิงไทยรัฐของเราจะเปิดฟลอร์
เปิดเป็นเวทีอุ๊ยเป็นเวทีหมอลำหรือเปล่า
เพราะว่าเราต้อนรับใครนักร้องหมอลำชื่อดังนะคะน้อง
ยูกิเพ็ญผกาย้ายค่ายใหม่มาเป็นยูกิไหทองคำวันนี้เราจะมา
พูดคุยกันสดเลยในเรื่องของเพลงใหม่ จะมาในทิศทางรูปแบบไหน
ได้โยกได้ม่วนหน้าฮานกันหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมต้องรอติดตาม
รวมไปถึงความสวยความสับของน้องนะฮะวันนี้ใบ้ให้มาในชุดแดงแรงฤทธิ์เลยนะ
อย่ารอช้าขอมาในบทเพลงรุ่นพี่ลำไยหายทองคำกับยูกิเพ็ญพกาค่ะ
คิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลาย มาเวียนมาวนมาหยอก แต่บ่บอกหูสึกจังใดบ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้จอไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิงแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิง
ถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นผู้ใดมาแนมเบิง
แม่นผู้ใดมาซ่อมเบิงสิฮักปานใดก็คงบ่ได้ฮักอายบ่ยอมสิเป
แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอ
แค่อายแน่มาก็อ่อนแอเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ
แค่อายแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
แค่อายแน่มาก็อ่อนเนี่ยแหละเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยอ้ายมักชวนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำ
ให้แต่ว่ามีเวลาอ้ายก็ชวนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลไคลย้อ
ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน ว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนานมาแล้วใด
ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไป ออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย
นกสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงนางเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงนางเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงนาง
อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เปลี่ยนกันลุก เปลี่ยนกันลุก เปลี่ยนกันนั่ง
อ้ายแดงเด้อน้องแดงเด้อเฮาแดงดา มันก็เสียวทุกครั้ง
ยาบลมมันทังมันทังมันทังทังทังทังตอนโฮเดิร์นยังดาง
วันนี้มาในลุคสวยหรูดูดีแต่บอกเลยว่าเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่เพลงพี่ลำไย

ย้ายค่ายมาอยู่หายทองคำแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้าง สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยแน่
แรกก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ที่คุณพ่อประจักษ์ชัยให้โอกาสนะคะค่ะ
คู่นี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รูป นี้ รูป ภาพยัง ภาพยัง
ตำนาน คนบนรถตู้คือน้องลำไยคน

ตอนนั้นอายุสิบขวบค่ะ สิบขวบผ่านไปหกปีใช่ไหม เอง ใช่ ก็คือเหมือน

ใช่ค่ะ ชอบพี่ลำไยมากๆ
ตอนนั้นจำได้ไหมคะว่าไปขอถ่ายรูปยังไง?
ตอนนั้นคือหนูไปประกวดร้องเพลงค่ะที่ที่โชคคุณโชคอุดรค่ะ คือไปเจอแบบด้วยความบังเอิญอย่างเงี้ยเหรอคะ?
วันนั้นพี่ลำไยมีคอนเสิร์ตโชว์ตัวที่นั่นด้วยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายรูปค่ะ
นั้นรูปในอดีตปัจจุบันดีกว่าย้ายมาอยู่ค่ายเดียวกันแล้วเป็นสมาชิกใหม่ของไหทองคำได้มีโอกาส
เจอรุ่นพี่สุดแซ่บคนนี้หรือยัง ยังเลยค่ะยังไม่ได้เจอเลยค่ะ ยังไม่ได้เจอใช่ไหมแต่บอกเลยว่ายังไม่ได้เจอไม่เป็นไรเรามีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากด้วยจากพี่ลำไยถึงน้องยูกิค่ะ หนูก็ติดตามน้องตั้งแต่ตั้งแต่น้องเป็นนางเอกหมอลำแล้วค่ะ
คือตอนนั้นเคยติดต่อน้องมาเล่นเอ็มวีแต่ว่าคิวไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้มา
ยินดีกับการที่น้องประสบความสำเร็จด้วยค่ะ หลายคนบอกว่าอยากให้พี่เอ่อ
ให้น้องยูกิเป็นแบบน้องสาวของพี่ลำไยจริง โอ้ยินดีค่ะ
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องกันเรียบร้อยแล้วนะก็พี่ลำไยบอกว่าอยากจะติดต่อมาเป็นนางเอก เอ็ม วี
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนางเอก เอ็ม วีนะนะเป็นน้องร่วมค่ายไปเลย เออเป็นศิลปินร่วมค่ายกันไปแล้ว ค่ะ
เห็นใช้นามสกุลหายทองคำแบบนี้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยคิวของน้องยูกิหายทองคำ
ยาวเป็นหางว่าวเลย นี่ดู คิวงานเขาก่อน เอาเวลาไหนนอนก่อน เออ โอ้โ ฮ ค่ะ
คิวยาวถึงแค่ไหนแล้วลูกตอนนี้ ก็น่าจะเต็มเดือนแล้วค่ะ
คือจ้างไม่ได้แล้วใช่ไหมจ้างได้อยู่ไหม เอา ยังได้อยู่ วันหนึ่งรับสองงานก็ได้เนาะ ก็ได้ค่ะ ยังได้ยัง ได้อยู่
ได้ค่ะไปได้ อ่าตอนนี้กระแสน้องยูกิต้องยอมรับว่ากำลังมาแรงสุด
เลยนะคะ แต่เอาจริงๆมันก็มีกระแสดราม่าเหมือนกันใช่ไหม ใช่
แรก ๆ ก็ ก็รู้สึก fail นิดหน่อย ค่ะ อืม ค่ะ อ่าน อ่านแล้ว

เรามีวิธีคิดยังไงดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นยังไง?
ก็ด้วยที่พ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวให้กำลังใจด้วยค่ะ
แล้วก็คนรอบข้างให้กำลังใจกำลังใจดี
แล้วก็พี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่ให้กำลังใจก็มีค่ะก็เลย
เรื่องดราม่าผ่านไปแล้วก็ต้อง move on แล้วก็ติดตามอะไรใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของน้อง
พอมาอยู่ค่ายใหม่หายทองคำอย่างนี้ค่ะ

ต้องแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นอยู่บ่ จังใจ เปรี้ยวแซ่บเหมือนพี่

ก็น่าจะไม่ได้เซ็กซี่ค่ะ
น่าจะเป็นแบบยังคงความเป็นหมอลำอยู่ค่ะ
นะคะ แล้วจะสิมีผลงานแรกแล้ว จะมีผลงานแรกเร็วๆนี้ เพลงอะไรคะยังไงบ้างเอ่ยอืม ใช่ค่ะ เออฮักลาหน้าพ่อ
ฮักลาหน้าพ่อแหล ค่ะ เพลงอกหักเหรอคะหรือว่ายังไง กับเป็นเพลงอกหักค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นแบบสไตล์หมอลำค่ะ

อุบไว้ ก่อ น เอาเป็นโชว์หมอลำดีกว่า แนวถนัดของน้องยู กินะคะ อุบไว้ ก่อนดีกว่า โชว์อ่า ใช่ อืม ค่ะ

ละขอฝากเสียงนำลุงป้า ซื้อยุกี่เพ่นพกา เอาเสียงร้องมาวอน ส่ง หากแฟนยังบ่
เสริมส่งกำลังใจ

ชื่อนี้ก็ยังอยู่ในใจพี่ป้านาอาทุกคนอย่างแน่นอน
ค่ะ เอาเป็นว่าท้ายที่สุดฝากผลงานนะคะ
ฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจแม่ๆพี่ๆบันเทิง ไทยรัฐเนี่ยค่ะ ค่ะ

พี่น้องค่ะ ฝากติดตามยีหลายูกีเพ่นปากกาไหทองคำในเด้อค่ะ
นะคะกับซิมีผลงานเพลงเร็วๆนี้ทางช่องนั้นด้วยนะคะ

วันนี้ขอบคุณน้องยูกิไหทองคำมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ